โชคลาภอันนี้มันห้ามกันไม่ได้นะว่าใครจะได้โชคได้ลาภหรือไม่ได้ก็ มีเหมือนกัน แต่ความหวังย่อมมี ทุกๆคนมีความหวังหมด จริงๆค่ะ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะพาไปกราบไหว้ขอพรไอ้ไข่กันหน่อย
ที่จังหวัดราชบุรีก็มีเหมือนกันครับ
อ้าวนี่ครับที่วัดสนามชัย
แล้วก็อยู่ที่นี่เนี่ยผมบอกเลยนะว่า
หลายคนก็ไปยังแต่ละจังหวัดหลายจังหวัด

เนี่ยแล้วที่เนี่ยผมบอกเลยที่อ่างทอง

วัดสนามชัยที่อ่างทองคุณผู้ชมครับ
โอ้โหบอกเลยว่าคนไปกันเยอะแล้วแน่นวัดครับ

เพราะว่ามีเสียงร่ำลืมมาว่าไอ้ไข่ที่นี่แสดงปฏิหาร

แก่ชาวบ้านหลายคนที่เข้ามาที่นี่

ชาวบ้านจากหลายจังหวัด
ต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็มาที่นี่เหมือนกัน
อย่างเช่นมีชาวโคราช

เลขปลายประทัดของไอ้ไข่ที่วัดแห่งนี้

ให้โชคลาภสมใจ

โอ้ยหลักเบสิกเบสิก

อันนี้เรื่องจริงไม่ได้โกหก
เพราะว่ามีคนที่ถูก
แต่ก็มีคนที่ผิดหวัง

ทุกคนที่ไปขอโชคขอลาบท่านได้หมด

เออก็อยากจะเป็นคนที่ใช่

แต่ถ้าอยากจะร่ำรวยเงินทอง
สิ่งหนึ่งที่ถ้าคุณทำเป็นประจำอยู่แล้ว
ก็คือตั้งใจทำงานทำมาหากิน
อันนี้มีโอกาสที่จะร่ำรวยเงินทอง
ถูกต้องขยันขันแข็งแสวงหาโอกาส
ให้มากกว่าแสวงหาตัวเลข